เรื่องนี้ต้องระมัดระวังคุณผู้ชมค่ะที่ชัยภูมิเนี่ยมีรายงานแจ้งมาบอกว่าพ่อค้าแม่ค้านะคะที่วังกลุ่มอำเภอบ้านเข้าชัยภูมิตอนนี้เจอแบงค์พันปลอมค่ะระบาดนะคะเขาบอกว่าร้านค้าในชุมชนเนี่ยโดนไปในวันเดียวเนี่ยเจอไปถึงเจ็ดใบด้วยกันเจ็ดพันเจ็ดพันคุณผู้ชมค่ะคือเรื่องของเรื่องเนี่ย
เขาบอก ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาหมู่บ้านก็มีการจัดงานบวชสองงาน เพราะฉะนั้นคนในหมู่บ้านเนี่ยก็เยอะเลยคนในหมู่บ้านด้วยคนนอกหมู่บ้านด้วยก็เข้ามาร่วมงานกันเยอะเลยแล้วตอนบ่ายสองโมงเนี่ยค่ะขบวนแห่นาคก็ผ่านตามถนนไปในหมู่บ้านหลายคนก็แวะแวะร้านค้านะคะเห็นร้านค้าก็แวะร้านค้าเข้ามาซื้อของในร้านเครับ นี่ยค่ะเนี่ยเป็นภาพที่กล้องวงจรปิดเขาจับภาพเอาไว้ได้เขาบอกในเนี้ยจะต้องมีมิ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

เท่ากับว่าหมู่บ้านนี้วันเดียวนะคะร้านนู้นร้านนี้เจอรวมกันทั้งหมดเจ็ดใบคือ เจ็ดพัน บาทสามร้านด้วยกันตอนนี้เขาก็ไปแจ้งความแล้วค่ะที่สภ.บ้านเข้าแล้วก็โพสต์เรื่องนี้เลยค่ะระมัดระวังร้านค้าต่างๆนะคะระมัดระวังมิจฉาชีพกลุ่มนี้ด้วยค่ะ
เห็นใจชาวบ้านเลยนะคะโอ้โหบ้านมีงานคนเยอะ ครับ
ขายได้เยอะถือว่าขายดีเลยกลายเป็นว่าโอ้โหแบงค์เหล่านี้กลายเป็น
ของที่ไม่มีความหมายไปซะแล้วนะคะ
ภูมิกับสพบ้านเข้าตอนนี้ก็เลยต้องจัดเจ้าหน้าที่สืบสวน
ลงพื้นที่หาข้อมูลเพิ่มเติมและเก็บหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ก็จะต้องนำตัวคนที่เอาแบงค์ปลอมออกมาซื้อของเจ็ดใบ เจ็ดพัน ในครั้งนี้ค่ะ
ต้องจับให้ได้โดยเร็วค่ะแล้วใครที่อยู่ในพื้นที่ประมาณนี้นะคะ

แก๊งนี้มันอาละวาดแล้วค่ะ แบงค์พันระบาดนะคะ แบงค์พันปลอมนะคะ